มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะสำหรับแจ๊สชวนชื่นของเรา
แต่คราวนี้นะคะเคลียร์เรื่องสมาชิกในวงลงตัวแล้ว
ชวนชื่นก็เลยขอชวนวงสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊ก
ออกเพลงซึ้งกับเพลงที่มีชื่อว่าเกลียดเทศกาล
คือเขาบอกว่าใช้วิธีถ่ายแบบลองช็อตม้วนเดียวยาว

งานนี้แจ๊ดลงทุนดูแลการถ่ายทำเองทุกขั้นตอน

ใจดีเปิดให้บันเทิงไทยรัฐไปเก็บบรรยากาศถึงแถวปิ่นเกล้า
โดยแจ๊ดตั้งใจเตอร์ไพรส์แฟนคลับที่คิดถึงช่วงเทศกาล

อันดับแรกเลยยืนงงอยู่ว่าทำไมมันต้องเสื้อแดงอะไรขนาดนี้คะ

จริงแล้วตอนนี้วงดนตรีมันมีความเป็นสีแดงเยอะขึ้นเรื่อยไง

แต่มันเป็นการตั้งหลักที่จะแบบว่า พุ่งทะยานต่อไป

แต่เรามีความรู้สึกว่าเออเพลงส่วนใหญ่จะมีแบบเทศกาลแบบสนุกกันนะอะไรอย่างนี้
เราลองเปลี่ยนว่าต้องมีอะคนโสดแล้วแบบไม่อยากแบบอยู่ตอนเทศกาลเลยมัน

จะนำเสนอใครไหมครับ ฮะไม่มี

นำเสนอเคยนำเสนอไปคนแล้วไปเรียบร้อย

วันรู้สึกว่าจะเป็นช่วงกลางมีนาแต่

ก็จะให้เพลงมันทำงานไปถึงช่วงสงการ
จริงแล้วอันนี้ตั้งใจไว้เลยว่าช่วงสงการ

เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่ายอดวิว
เกลียดเทศกาลเนี่ยจะพุ่งพลวดขนาดไหน
แต่บอกได้เลยว่าชุดของพี่เนี่ยพุ่งพลวดมาก
โดยเฉพาะคนข้างหลังคือเขาแบบปิดหน้า
ฉันสงสัยมากเลยว่าความหล่อเขาจะขนาดไหน